ก่อนที่เราจะไปติดตามตลบม่านการเมืองวันนี้นะคะ
ไปดูเรื่องความเห็นของผลงานรัฐบาลสองปีกันบ้าง
ซึ่งทางด้านของรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์
ก็มองเรื่องนี้บอกว่าการออกกฎหมายจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ฉบับนั้น

เพราะมองแล้วนะคะว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ของประชาชนค่ะ
ขณะเดียวกันอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็มองว่า
นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ยังหลงทางเรื่องแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ที่จะพึ่งพาเพียงแค่การส่งออกค่ะ
โดยนายพิชัยนริพพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
กล่าวถึงการแถลงผลงานรัฐบาลในรอบสองปีว่า
ดัชนีหลายตัวทางเศรษฐกิจที่รัฐบาลไม่ได้บอกกับประชาชน
เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านมาตลอด สอง ปี

แม้ว่าการเจริญเติบโตที่ฟื้นจากร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด
มาเป็นร้อยละสามจุดสองจะดูดีขึ้น
แต่ก็ยังต่ำกว่าศักยภาพของไทยมาก
พร้อมกับยังตั้งคำถามถึงการแถลงนโยบาย
ของนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี

เนื่องว่ามีกลไกใด

และการลงทุนหดหาย โดยเฉพาะส่วนที่มองว่าไทยพึ่งการส่งออกร้อยละเจ็ดสิบ
เป็นแนวคิดที่หลงทาง ถ้าหากยังไม่สามารถฟื้นการส่งออกแท้จริง
ลดลงมา สิบเก้า เดือนติดต่อกันและพึ่งการส่งออก
ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ จะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่มีการลงทุนจากต่างชาติ
มีเทคโนโลยีสูงกว่า ความเชื่อมั่นต้องเกิดมาจากการสร้าง
แต่เพราะอะไรนายสมคิดจึงเรียกร้องความเชื่อมั่นในขณะนี้ ส่วนทางด้านนายราเมศ
รัตนชเวงรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการแถลงผลงานครบรอบ
โดยเฉพาะที่นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ประสบความสำเร็จในการออกกฎหมายกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ฉบับ ซึ่งนั่นไม่ใช่การชี้ชัดว่าเป็นความสำเร็จของรัฐบาล
เพราะรัฐบาลมาจากการรัฐประหาร สามารถสั่งให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ออกกฎหมายกี่ฉบับก็ได้รวมถึงกฎหมายอีกหลายฉบับที่มองว่า
เป็นปัญหากับประชาชน เพราะให้อำนาจรัฐ แต่ว่าตัดสิทธิเสรีภาพของประชาชน
จึงไม่ถือว่าเป็นผลงานของรัฐบาลค่ะ